อ้าวทำไมมันถูกหมดหกตัวล่ะ

เราจะรวยแล้ว เลยว่าอย่าง
ป้าก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วก็ไปได้สามตัวหน้าอีกห้าหมื่นกว่าบาท

ถูกก็ดีเพราะไม่เคยเห็นเงินล้านไง

เป็นเงินที่มาได้ง่ายแต่ก็ไปง่าย
คนที่ยืมไปเราเป็นหนี้เขาชาติก่อน

ได้เงินง่ายๆเราก็ไม่ใช้ง่ายนะเราก็ต้องใช้ประหยัด

เงินแค่นี้มันไม่ได้มากมายอะไร
รางวัลที่หนึ่งเลขที่
ออก

ถูกหวยมาประมาณห้าปีจ้า

ก็ขอพรจากพระเงินพระทอง
เพราะว่ามาขายกาแฟอยู่ในวัดไง
ก็ไม่ถูกก็เยอะอืมแต่
แต่ชอบเล่นทำยังไงล่ะนะ
ใครก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งก็เออก็เสี่ยงดวงจ้า
ซื้อทุกงวดเลยไม่เว้นเลย
ป้าชื่อป้าจ่อย แม่ทองศรีบุญล่าจ้ะ
มาขายลอตเตอรี่ในวัดสว่างอารมณ์มานานหลายปีแล้วค่ะ
ป้าชอบขายลอตเตอรี่แต่ป้าไม่ชอบเล่นหวยจ้ะ
แต่บังเอิญไปถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ป้าไม่เล่นหวยจ้ะถ้าไม่เหลือป้าไม่เจ็บจ้ะ
ถือว่าเป็นโชคค่ะ ถูกก็ดี
เพราะไม่เคยเห็นเงินล้านไงเห็นแต่เงินหมื่นเงินแสน
ตอนนั้นขายกาแฟอยู่ตรงนั้น
แผงลอตเตอรี่ก็มาอยู่หัวรถพ่วงพอดีรถกาแฟ
ก็ลงมาดูแล้วก็ขึ้นไปขายของ
ลงมาดูแล้วขึ้นไปขายของสามรอบสี่รอบ
ตอนนั้นซื้ออยู่สามใบเซ็นไว้ด้วย
ไม่ได้จ่ายสดไม่มีตังค์ เซ็นไว้
ช่วงปีหกสามนะป้าขายอยู่หน้าหน้าโบสถ์
มีงานประจำปีวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์
ปิดงานด้วยวันสุดท้ายป้าขายหวยมายากมาก
วันนั้นมันเหลืออยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบบาท
แล้วมีคนมาทักว่าลดไหมเจ็ดสิบบาท
ป้าบอกว่าไม่ลดหรอกซื้อมาแพง

ป้าบอกทีนี้บ่ายสามโมงครึ่ง

แล้วป้ามาตรวจแล้วป้าก็ถูก

ตอนนั้นยังยังไม่รู้ว่าถูกหวย

ออรางวัลที่หนึ่งตัวไหนเขาบอกอ้าวทำไมมันถูกหมดหกตัวล่ะ ก็มาดูอ้าวมันตรงจริงๆ
ตรงจริงๆโอ้เราจะรวยแล้ว อะไรว่าอย่าง
ดีอกดีใจเลยว่าจะได้จ่ายนู่นจ่ายนี่
ป้ามาป้าก็ขอพรพ่อปู่แม่ย่า
ตลอดเลยแล้วก็ยกมือไหว้
พระเงินพระทองบนศาลาขากลับก็ยกมือไหว้
ถ้าไม่หมดก็ให้หมดไป ถ้าเหลือก็ขอให้มีโชคมีลาภ

เป็นเพราะเราทำบุญสร้างมาแต่ชาติก่อนมากกว่าค่ะ

ไม่มีป้าก็ทำน้อยเราก็ทำไปเรื่อย
มันก็บุญก็ตอบแทนของเราเอง

ขอพระเงินพระทองขอทุกวัน

ขายกาแฟแค่อยู่แค่กินแค่นั้นแหละ

ศรัทธาหลวงพ่อแป๊ะศรัทธามากจ้ะ
เรานึกเราศรัทธามันก็อยู่ที่ใจ
มันเป็นคำอธิบายยากอะ
ถ้าเรานับถืออะไรอะไรมันก็ดีขึ้นอะ
บุญยังไงก็เป็นบุญของเรา
แต่เราทำบุญเนี่ยได้แน่นอน

อยากถูกหวยไม่ทำบุญก็ไม่ถูกค่ะ
ค่ะ

แล้วก็อันนี้มาก็ชีวิตดีขึ้น
มีบ้านมีอะไรเราไม่เคยมี
แล้วก็พอมีพออยู่พอกิน

เรานอนคิดว่าจะเอาเงินที่ไหนส่งลูกเรียน

อันหนึ่งเราก็ไปใช้หนี้ใช้สิน
แล้วก็เก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูกจ้ะ
เป็นเงินที่มาได้ง่ายแต่ก็ไปง่าย

เราก็คิดว่าเออแต่ก่อนเราไม่มีตังค์

ก็ไม่ไปด่าไม่ไปอะไรเขาปล่อย
คิดว่าเงินเทวดาอาจจะเป็นแบบที่ว่า

เขาก็เลยไม่ให้เราคืนเราก็ยกให้เขา

เพราะเงินแค่นี้มันไม่ได้มากมายอะไร
ใช่ ไม่ซื้อก็ไม่มีวันถูกจริงๆค่ะ

อาจจะมีโชคบางคนซื้อใบเดียวก็ถูก

โชคใครมันไม่แน่นอนสักคนค่ะ

ถ้าดวงดีซื้อใบสองใบมันก็ถูกค่ะ
ไม่จำเป็นจะซื้อสี่ห้าพันหรอกค่ะ

ถ้าคนอยากถูกหวยเนาะก็ซื้อซื้อหวยเนาะ
คนที่อยากถูกหวยไม่ซื้อหวยขนาดไหนก็ก็ไม่ถูก

อย่าเล่นเยอะเล่นพอประมาณ

เสี่ยงดวงก็เสี่ยงน้อย

โปรดติดตามตอนต่อไป